กลับมาในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
พาไปดูปฏิบัติการของตำรวจและคณะทำงานแก้ไขสลากกินแบ่ง

ซึ่งเขาก็มีการไปจับกลุ่มนะคะ
บริษัทมังกรฟ้าลอตเตอรี่
ซึ่งเป็นบริษัทที่ไปกว้านซื้อลอตเตอรี่มานะคะ
เขาไม่ได้โคต้าแต่ไปกว้านซื้อจากคนที่ได้โคต้ามา
แล้วก็เอามาขายออนไลน์ในราคาเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
นี่แหละค่ะเป็นปฏิบัติการที่ตำรวจเนี่ยได้เข้าไปนะคะบุกบริษัทนี้นะคะ
โดยนายเสกสกลอัตถาวงผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ก็ไปนะคะกับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการแห่งชาติ
ประสานกำลังตำรวจภูธรภาคหนึ่งเอาหมายสารไปตรวจสอบบริษัทชื่อว่า
มังกรฟ้าลอตเตอรี่จำกัดค่ะอยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี
เป็นการปฏิบัติการสองจุดนะคะก็คือที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทมังกรฟ้าที่นนทบุรี
แล้วก็ที่บริษัทมังกรฟ้าสาขาเมืองเลยที่อำเภอเมืองจังหวัดเลย
ปรากฏว่าจากปฏิบัติการนี้พบสลากกินแบ่งรัฐบาลรวมกว่า สอง ล้านฉบับค่ะ
ล้านฉบับนี้เตรียมจะนำเสนอขายในเว็บไซต์และแอปพลิเคชันชื่อว่ามังกรฟ้า
จะเอาไปขายเริ่มต้นใบละหนึ่งร้อยห้าบาทคุณผู้ชม
คือทำไมเขาถึงเข้าไปตรวจสอบที่นี่เพราะว่ามีการร้องเรียน
บอกว่าบริษัทนี้ไม่ได้รับการจัดสรรโคต้าแต่วิธีการก็คือไปกว้านซื้อ
กว้านซื้อมาจากผู้ที่เขาได้รับโคต้าบ้างผู้ค้ารายย่อยแล้วก็บุคคลทั่วไปเนี่ยค่ะ
พอได้มาแล้วก็เอามาขายในระบบออนไลน์ในราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อยห้า บาท
เพราะฉะนั้นราคามันก็เนี่ยราคามันก็เลยไม่ลงมันก็อยู่ในระดับนี้ขึ้นไปนะคะ
นี่ถือเป็นการแทรกแซงกลไกราคาจนทำให้สลากนั้นมีมูลค่าสูงเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดค่ะ โซเชียลทั้งแพลตฟอร์มเนี่ยเราเห็นว่าประกาศแบบเกินราคา แปดสิบ บาทแบบไม่เกรงกลัวเย้ยฟ้าท้าดินกันเลย ดังนั้นทางที่ประชุมของเราก็เลยมีมติว่าเห็นควรดำเนินการ
ตามคำสั่งบัญชาท่านนายกรัฐมนตรีก็คือประมวลในเรื่องของคุณเสียภาษีหรือเปล่าคุณมีรายได้มหาศาลเดือนหนึ่งเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยหลายร้อยล้านแล้วคุณเอาเงินตรงนั้นไปทำอะไร
ได้เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดเลี่ยงภาษีก็มีความผิดตามกฎหมายอีก
ซึ่งต้องไปดูว่าเข้าข่ายอะไรบ้างในข้อในข้อกฎหมาย
ก็รายใหญ่เลยนะคะ เพราะ ว่า สอง ล้านกว่าฉบับ อืม
แล้วก็สองสาขาด้วยทั้งนนทบุรีแล้วก็ที่เลย
ปฏิบัติการนี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาจับเริ่มไปบุกจับตอนสิบโมง
แต่ปรากฏว่าตอนสิบเอ็ดโมงเข้าไปดู
ยังเห็นว่ามีการโพสต์ขายสลากินแบ่งรัฐบาลแบบชุดอยู่เลยนะคะ
นี่คือช่วงเวลานี่ประมาณเที่ยงเขาจับไปแล้วตอนสิบโมง
ก็คาดว่าแอดมินอาจจะไม่รู้เรื่องที่บริษัทโดนตรวจค้นแล้ว
ของกลางก็โดนอายัดไปแล้วนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าเตรียมขยายผลค่ะว่าไปดูแล้วเนี่ยมีใครบ้างนะคะ
นี่บิ๊กโจ๊กนะคะบอกว่าต้องไปขยายผลดูว่ามีใครได้รับโคต้า
แล้วมามีส่วนร่วมกับการขายสลากของบริษัทนี้
ทั้งการใช้โคต้าจองสลากแล้วส่งต่อ
หรือคนที่มีโคต้าแล้วเกี่ยวข้องกับบริษัทนี้

แล้วก็ยังขยายผลไปตรวจสอบความผิดส่วนอื่นด้วย
คดีฟอกเงินแล้วก็ความผิดทางด้านออนไลน์ด้วยค่ะ
นะครับ สิ่งความผิดที่พบเห็นนะครับ
ก็คือมีการจำหน่ายสลากให้ประชาชนเนี่ยเกินกว่าราคาที่กฎหมายกำหนด

ในส่วนวันนี้เราพบสลากที่มารวมไว้ทั้งหมดนะครับ
มีประมาณ สี่พัน โควต้าเฉพาะในงวดนี้นะ
และการดำเนินการของเขาเนี่ยดำเนินการมาตั้งแต่ปีหกสาม
ก็คิดดูว่าปริมาณเงินรายได้

แล้วก็มาดูอีกว่าจากการสแกนเนี่ยเป็นเหตุผลหนึ่ง

เรื่องของการขายสลากออนไลน์
ถ้าไปคุยกับกลุ่มผู้ค้าสลาก
ก็คือเขาก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วย

มันทำให้เป็นต้นเหตุของปัญหาสลากเกินราคา

แล้วก็เสนอให้กองสลากปรับเปลี่ยนวิธีการ
ลงทะเบียนกับกองสลากผ่านออนไลน์
ผู้ค้ารายย่อยจะได้เข้าถึงการค้าได้ทั้งหมด
ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการตัดช่องทางกลุ่มค้าออนไลน์
เข้ามาแทรกแซงราคาได้ยากขึ้นนะคะ ควรจะชะลอการสแกนขายด้วยระบบออนไลน์ สแกน คิว อาร์ Code อะไรเนี่ยควรจะชะลอไปก่อนที่จะบังคับแก่คนทั้งหมด แต่คนที่เขาสมัครใจ หนึ่งพัน ราย ท่านจะทดลองทำบังคับแก่เขาทั้งพันราย ผมว่าอันนั้นก็ทดลองได้
แต่ว่าทางที่ดีที่สุดที่จะทำควบคู่กันไป
แล้วราคาจะลดเลยแน่นอน

จัดสลากให้กับทุกคนที่เขามาสมัครกับสำนักงานสลากแล้ว
ทั้งล้านหกหมื่นกว่ารายนี้

นี่ค่ะเรื่องของการลงทะเบียนผู้ค้าผ่านออนไลน์
มันเหมือนกับเป็นอุปสรรคที่ทำให้
คนส่วนใหญ่ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะคะ
โดยเฉพาะชาวบ้านแล้วก็ผู้พิการนี่
ก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคทีเดียวนะคะ
เมื่อวานนี้ก็เลยมีการเข้าเรียกร้อง
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลในเรื่องนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็สำนักงานสลากได้มีการนัดหารือผู้ค้าอีกครั้งหนึ่ง
วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ค่ะ